เที่ยวแบบสายหมู่แถมด้วยการตามรอยคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลย

จิตศรัทธาเลื่อมใสหลายพันคนเนี่ยเขาถือถาดมาแบบนี้มีถาดหรือตะกร้าใส่ข้าวของบูชา

และเจิมหน้าเจิมมือที่วัดดอนทอง

คือต้องบอกว่าเป็นคลื่นมหาชนที่มีจิตเลื่อมใสสัทธามากันแน่นวัดเลย
ในคลิปเนี่ยติดแคปชั่นเอาไว้บอกว่า

หลังมีคนมาทำพิธีเจิมหน้าเจิมมืออาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์เฉลิมฤทธ
ค่าครูทำพิธีสิบสองบาท

เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงวันหยุดพอดี

นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยที่วัดดอนทอง
ตะลึงเลยคุณเพราะว่าชาวบ้านประชาชนลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก

คือไม่ต่างจากคลิปที่แชร์ในโซเชียลเลยนะ

และภาพก่อนอันแรกภาพในโซเชียล
ทั้งหมดนี้มาเพื่อรออาบน้ำมนต์และเจิมมือกับเจิมหน้ากับพระอาจารย์ทั้งนั้นเลย
ดูสิต้องเตรียมน้ำมนต์ไว้เยอะขนาดไหนอะ

ทุกคนมาเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วก็หลังจากทำพิธีเสร็จเขาจะไปขอโชคขอลาบ
กับปู่เสือมงคลและท้าเวสวรรณ
และก็ล้วงปิงปองนำโชค
เพื่อว่าจะได้อะไรดีอะไรเด็ดกลับไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
คุณลำจวนอินธรรมาพลอยอายุหกสิบเก้าปีเป็นแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาล
อยู่ในวัดเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นะ
มีลูกศิษย์มาอาบน้ำมนต์แล้วเจิมมือเจิมหน้า
พอเสร็จพิธีมาดูสลากไปแต่ไม่ซื้อ
แต่คนที่เดินมาตามหลังมาซื้อ
แล้วปรากฏว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งคุณ ได้ไปหกล้านบาท
เขาก็เลยเอาเงินเนี่ยมาทำบุญมาบูรณวัดด้วย
ไปฟังเสียงแม่ค้าเล่าดีกว่าค่ะ
มาดูหรือว่าไงทีแรก เขาเขาเดินมาดู แต่ป้าขายพ่วงไง เออ อ่า แล้ว
แล้วเป็นไงครับคือเขาซื้อไปเห็นบอกว่าแผงป้าเลยที่รางวัลที่หนึ่งหกล้าน

ใช่เขาก็รีบคนที่เขาไม่โดนเขาก็รีบโพสต์มาเลยเขาจะได้จังเลย
เขาว่าเขาไปถามแฟนจะกลับมาเอาซะหน่อยเถอะไปซะแล้ว

ซื้อไปถามแฟนก่อนกลับมาไม่ทัน
ไม่ทันพอหวยออกมาแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

จานรางวัลที่หนึ่ง
มันเข้าประโยคที่เราเคยพูดประจำ

คือคนที่เขาไปดูตอนแรกน่ะ
จะซื้ออยู่แล้วแต่ไม่แน่ใจเรื่องเงินมันพอหรือเปล่า
เขาบอกอย่างนี้ที่แม่ค้าบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวไปถามแฟน
แล้วเขาก็เดินไปแล้วคนที่มาข้างหลังก็ซื้ออันนั้น
แล้วพอเขากลับมาอันนั้นไม่มีแล้วหายไปแล้ว

คราวหลังนะคุณผู้ชมอย่าลังเล

ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง

ทุกครั้งก็ซื้อเลยแต่มันไม่ถูกเลย